ยังอยู่ในช่วงของการไปรายงานตัวของสอสอใหม่นะครับ

นักข่าวผู้สื่อข่าวสื่อมวลชนสายการเมืองเนี่ย
คือคนเยอะ ผู้สื่อข่าวก็เยอะช่างภาพก็เยอะผู้ช่วยช่างภาพ ค่ะ
ฝ่ายต่างนะครับทีนี้ที่อาคารรัฐสภาวันนี้เนี่ย
มีคนคนหนึ่งเป็นนักข่าวผีนักข่าวปลอมแฝงตัวเข้ามา
แล้วชอบมาขโมยของบรรดาสื่อมวลชน
เคยก่อเหตุไปแล้วแล้วนักข่าวเขาจำได้
โอ้โหเขาบอกนี่เพิ่งขโมยของผมไปเนี่ยแล้วมาไงอีกเนี่ย
เดี๋ยวไปดูนะฮะตอนที่ตำรวจเนี่ยเข้าไปจับกลุ่มตัวนะครับ
บอกเคยอยู่สภาเก่าแถวนู่นนะฮะ ถนนอูทองในอะ
ค่ะ นี่ฮะ วันนี้มาสภาใหม่นะฮะเกียรติกาย
ถูกจับซะแล้วนะครับช่วงสายสายวันนี้อาคารรัฐสภานะครับ
สื่อมวลชนมารอทำข่าวการมารายงานตัวของสอสอใหม่นะฮะ
ตำรวจสภานะครับไปล็อกตัวผู้ชายคนนี้นะครับ
แฝงตัวมารวมอยู่กับสื่อมวลชน นะ จากนั้นก็คุมตัวไปที่
ห้องรักษาความปลอดภัยของตำรวจสภานะครับ นี่ฮะพอถามกันว่าเออเป็นสื่อที่ไหนอะไรยังไงมาถ่ายภาพมาทำอะไร เจ้าตัวก็บอกมา
ปแล้วเคยทำข่าวตั้งแต่นู่นสภาเก่านู่น สาเหตุที่เจ้าหน้าที่มาคุมตัวผู้ชายคนนี้นะครับทุกผู้ชมครับเพราะว่าสื่อมวลชนที่เป็นสื่อจริงๆนะฮะ
พอเขาเห็นผู้ชายคนนี้วันนี้ตอนเช้าเนี่ย
ก็ไปสะกิดบอกตำรวจรัฐสภาเลยบอกผู้ชายคนนี้เคยก่อเหตุลักษัพเข้ามา
แล้วก่อเหตุลักษัพสื่อมวลชนมาหลายคนด้วยเพราะจะแฝงตัวอยู่กับสื่อมวลชน
เวลามาทำข่าวโดยเฉพาะแถวแถวสภานะครับ
ของช่างภาพสำนักข่าวสำนักหนึ่ง ตอนที่เขาไปทำข่าวอยู่ที่ธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิต
แล้วเวลามาสภาก็จะชอบมาถ่ายภาพบรรดานักการเมือง
โดยเฉพาะสอสอใหม่ที่อาจจะไม่รู้ว่าเอ๊ะใครเป็นใครสื่อคนไหนเป็นสำนักไหนแบบไหนอย่างไร
เขาก็จะไปถ่ายภาพถ่ายภาพแล้วก็จะเหมือนกับเวลาที่เราไปเที่ยวที่ต่าง
ก็จะมีคนถ่ายภาพแล้วใช่ไหมแล้วเสร็จแล้วเขาก็จะเอาภาพเนี่ยมาให้เราพร้อมกับคิดเงิน
นี่ก็จะเป็นอย่างนั้นนะครับตำรวจสภาก็ประสานตำรวจสอนอบางโพนะครับ
เจ้าของพื้นที่เจ้าของท้องที่เกิดเหตุให้มารับตัวไปดำเนินคดีต่อนะครับ
ซึ่งพอไปเปิดดูกล้องของผู้ชายคนนี้นะฮะมีภาพนักการเมืองอยู่เป็นจำนวนมาก
ไม่มีบัตรที่แสดงตัวเป็นสื่อมวลชนสำนักไหน
มีบัตรกรมประชาสัมพันธ์อยู่ใบหนึ่งบอกว่าเป็นผู้สื่อข่าวสถานีวิทยุวพท.
แต่บัตรเนี่ยเก่ามากนะฮะหมดอายุตั้งแต่นู่นนะฮะหนึ่งกันยายนปี

นี่ฮะ หมดอายุมาสิบ

นี่ฮะตำรวจก็คุมตัวไปสอนอบางโพนะครับ
เราสอบถามช่างภาพที่เคยถูกผู้ชายคนนี้ขโมยของนะฮะ
คุณธนันชัย นี่คุณธนันชัยบอกว่าวันนั้นเนี่ยมีกิจกรรมการประชุมของพรรคก้าวไกล
ก็ไปทำข่าวนะครับช่วงนั้นก็ไปถ่ายภาพ
จังหวะที่เข้าไปถ่ายภาพก็วางกระเป๋าอุปกรณ์ถ่ายภาพต่าง
อุปกรณ์ต่างอิเล็กทรอนิกส์อะไรพวกนี้นะฮะที่ต้องใช้เนี่ย
เอาไว้ที่หน้าห้องประชุม ก็เจอผู้ชายคนนี้นี่แหละที่ถูก
ตำรวจสภาจับวันนี้เนี่ยเขาก็ยิ้มให้ปกติก็ไม่ได้เอกใจอะไร
ก็คิดว่าเวลาเราเข้าไปทำข่าวไปฟังเขาสัมภาษณ์ไปถ่ายภาพ
ก็จะมีเพื่อนสื่อมวลชนอยู่ด้วยกันใช่ไหมเราก็ไม่คิดว่าของจะหาย
นี่ฮะคุณธนันชัยไปถ่ายภาพเสร็จ พอกลับมาที่โต๊ะกระเป๋าหายนะครับ
ไปขอดูกล้องวงจรปิด พบว่าผู้ชายคนนี้ เดินมาใกล้
แล้วก็เอาผ้ามาคลุมกระเป๋าของเขาแล้วก็ยกออกไปเลย
เขาก็ไปแจ้งความเอาไว้แต่เขาก็ตามหาด้วยตัวเองด้วยนะฮะ
คุณธนันชัยเนี่ยบอกว่าวันรุ่งขึ้นก็ติดตามจากสัญญาณที่มันอยู่ในอุปกรณ์ของเขาเนี่ยนะฮะ
จนพบว่าสัญญาเนี่ยไปอยู่ที่ห้องเช่าห้องหนึ่งนะครับ
แล้วก็ไปอยู่ที่สะพานพระรามเจ็ดเขาก็ตามไป
จนไปจับได้ผู้ชายคนนี้อยู่กับรถตู้นี่ฮะ
รถตู้ เก่าคันนึงแล้วหน้ารถตู้ติดสติ๊กเกอร์สื่อมวลชน
พอไปเจอนี่พอไปถามทีแรกเขาปฏิเสธก่อน
พอขู่ว่าจะแจ้งความนะถึงยอมคืนกระเป๋าให้

ฟังกูก่อน ผมจะเอา เออมึงฟังกูก่อนมึงหยิบอาวุธหรือเปล่ากูไม่ ผมก็ไม่รู้ผมหยิบมา อ่าไม่เป็นไรไม่เป็นไร

ตอนนี้ลุงลุงไม่ต้องหาลุงลุงใจเย็น ไม่ใช่ไม่ใช่เดี๋ยวก็
ลุงคุยกับผมก่อน ครับครับครับ ลุงคุยกับผมก่อน ลุงครับลุงใจเย็นนะ ยิ่งลุงพูดหลักฐานมันยิ่งมาตัวลุง เดี๋ยวผมเอาของให้ก่อน ครับครับ

อ่าคือลุงแกบอกแกก็ไม่ได้เจตนาจะเอา วันนั้นของมันเยอะแกก็ยกมา ค่ะ
มันก็ติดไม้ติดมือมาหมดเลย ก็สุดท้ายวันนี้ก็ไปอยู่ที่สภาอีก